ฉันก็จะเล่าเรื่องขโมยต่อเหมือนกันค่ะแหมเจ้าโจรเนี่ยมันตีเนียนนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มารอบนี้มาเอากระทะล้อ
ของรถสิบล้อมีกล้องวงจรปิดด้วยค่ะจับภาพได้เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมเห็นเลย จะจะแบบเต็มๆค่ะเนี่ยแล้วคนเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์นะ อืมครับ
บอกว่าโจรค่ะมีใครรู้จักคนในภาพไหมคะ
ขโมยของที่ร้านร้านชื่อว่าอาเจการยางสีเทพค่ะ
รอบก่อนนะร้ายมากขับกระบะมาขโมยยางเอาไปหลายเส้น

หน้าจอเลยขี่มอเตอร์ไซค์มามาเอากระทะล้อของรถสิบล้อ
ทีนี้เขาก็เลยโพสต์แล้วก็ฝากร้านรับซื้อของเก่า
เพราะว่าเชื่อว่าเจ้าโจรเนี่ยมันจะเอากระทะล้อรถสิบล้อไปขายร้านของเก่าครับ
ฝากร้านของเก่าดูด้วยนี่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้าเลยนะคะ
หกโมงครึ่งตรงหน้าร้านปะยางที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เนี่ยใส่ขาสั้นใส่เสื้อคุ้มไม่รู้
เสือกันฝนประมาณนี้ รองเท้าแตะขี่มอเตอร์ไซค์มาอ่าฮะ
เอาไปหนึ่งอันนะ กระทะร้อนอะ ชาวเน็ตไปคอมเมนต์บอกโหครับ
เดียวก็รู้เลยว่าใครคนบ้านโคกแล้วดูสิเห็นหน้าชัดขนาดนี้
ซึ่งเจ้าของร้านค่ะคุณนิรุธบอกกับทีมข่าวว่าเปิดร้านปะยางรถสิบล้ออยู่ติดถนน
ตรงหน้าสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์เนี่ยก่อนหน้านี้ นะร้าน ผมอะอันนี้บริเวณ
โดนขโมยยางไปหลายเส้นแล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้ติดกล้องหรอก
ผมไม่มีหลักฐานให้นักข่าวดูผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
แต่ไอ้รอบนี้ผมไปติดกล้องมาแล้ว แล้วเห็นภาพชัดเลย ครับ
โจรแสบที่มันมาเนี่ยเอากระทะล้อของรถสิบล้อไป
เอาไปอันเดียวนี่แหละมันก็มีราคานะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อะค่ะ
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ศรีเทพให้ตำรวจช่วยเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะคะ